วอเล็กบอลแห่งประเทศไทยไม่กังวลต่อเสียงวิจารณ์
ผลงานของนักวอเล็กบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ที่ไปแข่งขันทวนาเมนต์พิเศษที่เวียดนามนะครับ

เรื่องนี้เรืออากาศโทชานฤทธิวงประเสริฐ
นายกกิติมศักดิ์สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ให้ความเห็นว่าทีมคู่แข่งเป็นสโมสรชั้นนำของเวียดนาม
ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติ

อีกทั้งสมาคมต้องการให้เด็กชุดนี้ไปหาประสบการณ์
ก่อนแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีครับ
เราไม่ได้หวังที่จะไป ไปชนะเขาอะไรเขานะครับ
แล้วก็เชื่อมสัมพันธไมตรีที่เวลาเราจัดแข่ง
ที่เขาก็ส่งทีมมาร่วมการแข่งขันกับเรานะครับ
เป้าหมายใหญ่เราเนี่ยคือ
เราต้องการติดหนึ่งในสี่ตอนชิงแชมป์เอเชียต้นเดือนหน้า
ที่ที่ชงชิ่งประเทศจีนนะครับ
แล้วชุดนี้ที่ไปเล่นเนี่ยก็ไม่ใช่สิบสองตัวแรก

เพราะว่าแบบที่ผมเรียนยังมีเด็ก
หลายคนที่เขาติดเล่นให้กับสโมสร

ขณะที่นายจารันเนียมทัพทิมหัวหน้าผู้ฝึกสอนชุดนี้
กล่าวว่าจุดที่ต้องรีบแก้ไขคือการรับบอล

แข่งกันวันที่ ห้าถึงสิบสาม มีนาคมนี้
ที่จีนไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับ